ไปติดตามพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อของคุณโย่งอาร์มแชร์นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทศคุณพ่อของนักร้องนักแสดงชื่อดัง
คุณโย่งอาร์มแชร์ซึ่งล้มป่วยด้วยอาการเม็ดเลือดขาวต่ำจากไขกระดูกเสื่อม
ก่อนจะเกิดอาการติดเชื้อที่ปอดและจากไปอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปี
ซึ่งก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงเวลา สิบสี่ นาฬิกา
โย่งอาร์มแชร์ก็ได้เป็นตัวแทนครอบครัว
กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมส่งคุณพ่อ
พร้อมกับเตรียมเพลงพิเศษมาร้องให้คุณพ่อฟังด้วยตัวเอง
โดยเลือกเอาเพลงอยากกลับไปหาของวงอาร์มแชร์มาร้อง
รวมถึงเพลงน้ำตาลใกล้มด